พาไปดูที่เพชรบุรีกันก่อนนะคะ
รถกระบะเขาบรรทุกเนื้อไก่มา

พุ่งไปชนเสาป้ายบอกทาง
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะ
ไปดูจังหวะที่ทีมอาสากู้ภัย

เอาอุปกรณ์ตัดทางเข้าไปช่วยเหลือ

นี่เป็นรถกระบะมิซูบิชิสีขาว

ชชิง แปดศูนย์สามหก กรุงเทพนะคะ

ถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ายังเช้ามืดอยู่เลย
ผู้บาดเจ็บคือนายประสงค์ภูผาอายุยี่สิบสองปีคนนี้เป็นคนขับนะคะ

มาด้วยคนหนึ่งส่วนตัวเขาเองเนี่ยตัวนายสุรศักดิ์เนี่ยเขาขับกระบะอีกคันตามมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะของนายประสงค์ยางแตกค่ะ
ก็เลยเสียหลักไปชนกับเสาป้ายบอกทางทำให้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เป็นรถขยะไปชนท้ายรถกระบะที่จุดกลับรถเนี่ยค่ะ
ตลาดบ้านนาจารย์ถนนสายกาลสินสมเด็จเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายนี้เองนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถสิบล้ออีซูซูสีส้ม
ทะเบียน แปดหนึ่ง สองศูนย์ห้าสาม กาฬสินธุ์

เป็นรถขยะของเทศบาลเมืองกาลสินสภาพคือพังเสียหาย
รถกระบะมิตซูบิชิสีบรอนทะเบียนบใบไม้พอพานสามหนึ่งห้าเจ็ดกาลสิน

นายทวีมณีก้อนเป็นคนขับรถขยะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกตกหนักด้วยนะคะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นว่ามีรถหกล้อคันหนึ่ง

แล้วก็มีรถกระบะขับอยู่ด้านหน้าหักหลบออกมาด้านซ้าย
ตัวคนขับรถขยะบอกว่าพยายามจะหยุดรถแล้ว
แต่มันหยุดไม่ได้รถมันลื่นนะคะถนนลื่นด้วย
ถลายไปไปชนกับท้ายรถกระบะนะคะ
ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายพรานทองฤทธิโรธค่ะ

พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเขาพยายามจะเบี่ยงซ้าย
แซงรถหกล้อที่กำลังจะกลับรถนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรถขยะมาชนท้ายรถเขาพอดี
รถก็เลยหมุนพอหมุนปุ๊บไปฟาดกับรถหกล้อ
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ